คืบหน้าแล้วนะครับเฮียไหวเฮียสวัย
กลับมาประเทศไทยแล้วครับคุณผู้ชมครับ
กับนางสาวปียนุษย์พึ่งวิรวัตร
หรือว่าเจ๊หลินสามีภรรยาเจ้าของโกดังเก็บพลุที่ระเบิด

ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองของมาเลเซียครับ
ก็คุมตัวมาส่งให้ทางการไทยที่สพสะดาวจังหวัดสงขลา

ฐานกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ร่วมกันทำสั่งนำเข้าหรือค้าดอกไม้เพลิง

ร่วมกันฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
และร่วมกันก่อสร้างดัดแปลง
หรือเคลื่อนย้ายอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ
เจ้าหน้าที่คุมตัวไปสอบปากคำขนาดเบื้องต้นนะ
สอบเบื้องต้นเนี่ยสอบนานกว่าสามชั่วโมงนะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่นะครับก็ส่งตัวทั้งสองคนไปที่จังหวัดนราธิวาสเพื่อดำเนินคดี
โดยเฮียสวัยกับเจ๊หลินเนี่ยสวมเสื้อมีฮูตนี่ที่นั่งอยู่เนี่ยนะครับ
ตอนออกมานะครับคุณผู้ชมครับนักข่าวก็จ้องจ้องจ้องออกประตูหลังของโรงพัก
ช่วงกลางดึกเมื่อคืนคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ก็ส่งตัวเฮียสวัยกับเจ๊หลินเนี่ย
ควบคุมตัวที่กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาส
พลตำรวจตรีอนุรุษอิ่มอาบนะครับท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสบอกว่า
ที่เอาทั้งสองคนมาคุมตัวไว้ที่กองบังคับการจังหวัดแทนสพมูโนะท้องที่เกิดเหตุเนี่ย
เพื่อป้องกันความวุ่นวายคือเขากลัวกลัวว่าประชาชนที่ได้รับผลกระทบที่โกรธที่แค้น

เออจะมาลุมจะมาประชาธรรมจะมาที่สพไง

ด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยบอกว่าจากการสอบปากคำทั้งสองคนรับสารภาพนะ
ตลอดข้อกล่าวหาเลยเล่าด้วยเล่าหมดเลย
คราวนี้บอกซื้อสินค้ามาจากผู้ค้าในอำเภอหัดใหญ่
ที่สั่งพลุมาจากประเทศจีน

ส่งขายให้กับลูกค้าในมาเล
และเปิดเผยด้วยว่าวิธีส่งส่งยังไง
วิธีขนขนยังไงวิธีนะครับเอาข้ามแดนข้ามแดนด้วยวิธีไหนเล่าหมดเลย
ส่วนจำนวนพลุดอกไม้ไฟจากการสืบสวนพบว่า
ในที่เกิดเหตุครับมีพลุมากถึง
ที่มันระเบิดจนจนราบเป็นหน้ากลองนะ
กิโลกรัม

เดี๋ยวจากนี้ไปนะครับจะตรวจสอบตั้งแต่ต้นทางเลย
มีการจดแจ้งจำนวนที่ถูกต้องหรือเปล่าเอาเข้ามาเท่าไหร่เนี่ย
ขั้นตอนการขนส่งเป็นยังไงมีใบอนุญาตขนส่งหรือไม่
เชื่อว่าเชื่อว่าขั้นตอนการขนย้ายไม่ถูกต้องบิ๊กโจ๊กว่างั้น
อย่างนั้นต้องขยายผลเนี่ยไอ้เรื่องแบบนี้นะครับ

แต่ถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐทุจริตมันทำไม่ได้หรอกนะ

ขณะที่การช่วยเหลือผู้ประสบเหตุนะครับล่าสุดคนไทย
คนไทยเราเนี่ยโหลำบากแล้วช่วยกัน
บริจาคเงินตอนนี้นะครับให้กับชาวบ้านมูโนะมียอดรวมกว่า ยี่สิบ ล้านบาทแล้ว
ล้านบาทแล้วนะครับแต่ว่าเรื่อยเถอะครับ
ส่งไปเรื่อยไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือเงินก็ตาม
ดูบ้านที่พังพินาศไปนะครับ
เขาต้องสร้างเนื้อสร้างตัวกันใหม่นะฮะ
ของในบ้านก็พังเสียหายทั้งหมดครับ